พูดถึงตำรวจนอกจากการเป็นผู้พิทักษ์สันติราชแล้ว

คุณผู้ชมเห็นข่าวแบบนี้แล้วเราต้องนำเสนอครับ
เพราะว่ามีสามีภรรยาที่ตาบอดนะคุณผู้ชม
แล้วก็ไปร้องเพลงที่ตลาดสดที่หนองคาย
แต่ทีนี้ขากลับเนี่ยตังค์ไม่พอไม่มีรถขึ้นทำยังไงอะ
ก็ต้องหาโบกรถเอาพอดีพอดีพี่ตำรวจไปเจอ
ไปเรื่อยครับ
ย โอ้ ยางไปอะ ยางไปยางไปรถก็ได้ติด เขาอย่าง
ครับนี่ มาจากนครพนม โอ้โหนครพนมสิย่างไปเลย
ได้คือไก่แต่ละ ไปไปเขาเขาเขาเขา.
ก็คือรถอยู่บขส เงินค่ารถ ลงไปว่าเศร้า
นี่ครับคุณผู้ชมมาเจอพอดีเลยตอนเดินอยู่ริมถนนแบบนี้ครับ

ทั้งตำรวจทั้งสามนายนี้ต้องพูดชื่อดังเลย
ร้อยตำรวจโทสุภเริกวังคฮาดครับ

แล้วก็มีดาบตำรวจวิชาญสุขพิมายผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบราม
และสิบตำรวจตรีอภิวัตรภูหนองโขบผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปราม
ไปช่วยเหลือทั้งคู่อยู่ริมถนนสายน้องคายอุดรธานี
เมื่อวานตอนทิ้งเที่ยงเลยคุณผู้ชมแดดเปรี้ยงหน่อย
ว่าทั้งคู่เนี่ยมาจากจังหวัดนครพนม
จะกลับบ้านพี่ชายที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลย
เพราะว่า ทั้งสองคนก็ไม่ได้มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งนะ
ช่วงเช้าเนี่ยทั้งคู่ไปร้องเพลงที่ตลาดสดโพชัย ใกล้กับท่ารถบขส.
แต่ว่าค่ารถไม่พอก็เลยตัดสินใจว่างั้นสองเท้าที่มีนี่แหละ
ไปจูงมือกันเดินกันไปเรื่อยแล้วก็สลับกันโบกรถด้วย
เผื่อว่ามีใครจอดแล้วก็รับพวกเขาไป
ครับ แล้วระหว่างนั้นเองเจ้าหน้าที่สายตรวจรู้เรื่องเข้าเกิดความสงสารเลยซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้นี่
แล้วก็พามานั่งพักรอตรงสาราริมทางตรงนี้
หลังจากนั้นก็แจ้งให้กับ ท่านรองครับท่านรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามฮะ
ร้อยตำรวจตรีสรันพัฒน์ศรีปายวงเนี่ยท่านรองท่านรองเอากระบะมาหน่อยเอากระบะมาหน่อยเอากระบะสายตรวจมา
มารับทั้งคู่เพื่อไปส่งต่อที่สถานีรถไฟครับ
เท่านั้นไม่พอนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งครับ
รวบรวมเงินกัน อ่าพี่ๆตำรวจรวบรวมเงินกัน ค่ะ
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ท่านรองมีเท่าไหร่เนี่ย
เอามารวมกันไว้เป็นทุนทรัพย์ให้ทั้งคู่ใช้ในการเดินทางด้วย
นี่ส่งถึงขบวนรถไฟเลยคุณผู้ชมฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟหนองคายนะ
ก็ให้ทั้งสองคนขึ้นรถไปลงที่จังหวัดอุดรธานี

หารถนำทั้งสองคนกลับภูมิลำเนาต่อไปครับ
ทั้งคู่ก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้
ทั้งเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟหนองคาย
แล้วก็ตำรวจสามนายของสภ.เมืองหนองคายด้วยนะครับ